ติดตามสถานการณ์น้ำกันต่อค่ะที่สัพยาชัยนาธ
ที่บอกว่าเป็นห่วงเพราะอะไรถ้านับดูนะ

จะไปแตะ สามพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนี่ต่อเนื่องเป็นวันที่สามแล้วนะคะครับ
แล้วสถานการณ์เป็นยังไงต้องเฝ้าระวังกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ตอนนี้ปักทงแดงเตือนแล้วด้วยตรวจสอบสถานการณ์น้ำกันหน่อยค่ะ
ในเขื่อนเจ้าพระยาที่อำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทน้ำเนี่ยไหลลงสู่เขื่อนเจ้าพระยา
ผ่านจุดวัด จุดวัดน้ำค่ายจิรประวัติที่นครสวรรค์เนี่ยนะคะ
เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยค่ะจากปริมาณน้ำฝนทางตอนบนของประเทศ
วัดได้ สามพันสี่สิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ครับ
ทีนี้ตีหนึ่งที่ผ่านมาเป็นยังไงล่ะเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มอัตราการระบายน้ำขึ้นไปอยู่ที่
สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที นี่ถือว่าจะแตะ สามพันสองร้อย ต่อเนื่อง สาม วันแล้วนะ
เยอะนะถ้าระบายสามพันกว่าสามพันกว่าเนี่ยเยอะฮะ พี่บุ๊คคิดดูสิ
คือเราติดตามสถานการณ์น้ำมาตั้งแต่แบบเท่าไหร่ สองพัน กว่า สองพันหกร้อย สองพันแปดร้อย อะไร
เราก็ว่าเยอะแล้ว เนี่ย สามพัน จะมาแตะ สามพันสองร้อย อะค่ะ ครับ
ปักทงแดงแล้วด้วยแจ้งเตือนเป็นสถานการณ์วิกฤต
การระบายน้ำที่เพิ่มขึ้นนี้นะคะก็ส่งผลให้พื้นที่ท้ายเขื่อน
ระดับน้ำเนี่ยขึ้นสูงต่อเนื่องเลยวัดได้สิบเจ็ดเมตร
จากระดับน้ำทะเลปานกลางค่ะถือว่าเอ่อล้นสูงกว่าตลิ่งเนี่ย
เมตรกับอีกสองเซนนะคะจากระดับน้ำทะเลปานกลาง
ทีนี้น้ำไหลเข้าท่วมชุมชนบ้านสวนบ้านสวนลำไย
ที่อำเภอสัพยาตรงนั้นน่ะดูสิคะคุณผู้ชม โอ้ ครับ
นี่เป็นพื้นที่ท้ายเขื่อน เนี่ยระดับน้ำสูงนะ
ประมาณเมตรครึ่งถึงสามเมตรในบางจุดนี่สูง
หัวเลยนะทหารจากกองบินสี่ตาคลี
แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยก็ต้องผลัดกันไม่ได้นอนนะคะ
คุณผู้ชมเฝ้าเวรยามดูสถานการณ์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
แล้วกระสอบทรายที่คุณผู้ชมเห็นจะดึกดื่นเที่ยงคืนขนาดไหน
ก็ยังกรอกแนวกระสอบทรายเพราะอะไรอะต้องเอามากั้น
ไม่ให้เอ่อข้ามถนนหมู่บ้านมา กลัวไงเดี๋ยวจะไปท่วมตรงนั้นครับ
เป็นจุดชุมชนมีอะไรบ้างอะวัดเอ่ยบ้านเรือนเอ่ย
รวมทั้งถนนอีกนะคะเนี่ยทำงานกันตลอดทั้งคืนเลยเหมือนกันนะคะ
นะครับหลายคนก็สงสัยนะถ้าไปเปรียบเทียบกับปีห้าสี่เนี่ย
เขื่อนเจ้าพญาระบายน้ำเท่าไหร่คุณคือยี่สิบเอ็ดกันยาปีห้าสี่
เขื่อนเจ้าพญาระบายน้ำสูงสุดอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยสาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ปีนี้ยังน้อยกว่า เออ สามพันสองร้อย อยู่นะครับ ครับ
แล้วก็นักวิชาการเขาบอกว่าไม่เท่าปีห้าสี่การระบายน้ำในเขื่อนนะ
เพราะว่าฝนทางตอนเหนือเนี่ยมันลดลงแล้ว ครับ เออใช่ฮะ
คุณผู้ชมคนที่อยู่กรุงเทพเนี่ยบางคนยังแห้งๆอยู่ยัง เบาใจได้ ครับ